เหนือจากนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันต่อที่จังหวัดพิศนุโลก
เขามีงานใหญ่งานยักษ์เลยคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดพิศนุโลกไปเที่ยวกันหน่อย
เมืองสารพันธ์พฤกษาครั้งที่สิบสามที่จังหวัดพิศนุโลก
เขาเพิ่งทำการประกาศกล้าวเลยว่างานนี้เขาจัดใหญ่เลยนะ
นี่ที่บริเวณลานกลางเมืองสวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติตำบลในเมือง
จังหวัดพิศนุโลกรู้จักกันเป็นอย่างดีที่สวนชมนาศ

ที่นี่เขาจัดงานพิศนุโลกเมืองสารพันธ์พฤกษาครั้งที่สิบสามขึ้น

และเป็นการตระหนักถึงความสำคัญของอาชีพเกษตรกรรม
โดยภายในงานนะครับมีกิจกรรมมากมาย
ทั้งนิทัศกาลแสดงสินค้าและผลิตผลทางการเกษตรขององค์กรเกษตรกว่า เก้า อำเภอ

แล้วก็มีการประกวดพืชผลทางการเกษตรด้วย
ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง

เหลืองทองอร่ามนี่กล้วยน้ำว้า
แล้วก็มีเหล่าบรรดาแดนเซอร์
มันมีผลไม้เยอะไม่ว่าจะเป็นมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงยักษ
แล้วก็กล้วยน้ำว้าอย่างที่ผมบอกไปมะพร้าวน้ำห้อมก็มีเหมือนกันนะครับ

ไฮไลท์อย่างที่ผมบอกเห็นแดนเซอร์เราไหมเราไหม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นค่ะแต่ละคนลีลาไม่ธรรมดาจริง

แต่เขามาแข่งขันส้มตำลีลา

นี่แหละครับโอ้โหงานนี้นะเขามาจากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทั้งเก้าอำเภอ
คิดดูแล้วกันว่าแต่ละคนก็จัดใหญ่จัดเต็มกันขนาดไหน
ดูจากโอ้ยแต่ละคนนะครับ
มาแบบมาเต็มส้มตำที่ว่าแซ่บก็ไม่แซ่บเท่าลีลาของบรรดาพี่เขาหรอก
ไม่เชื่อเหรอไปดูกันดิไปดูลีลาดูบรรยากาศกันนะครับ

ค่ะ

แล้วนี่เหล่าบรรดานุ่มก็มีกิจกรรมให้เล่นเหมือนกัน
ถอดเสื้อเหลือแต่กางเกงแบบนี้

รักหลายคนจนนับไม่ได้
นี่ไหลลงไปในกระบอกไม้ไผ่
คือตอนที่เอาลงกระบอกไม้ไผ่นี้ก็ยากเหมือนกันนะ
ใช่คุณมันจะไหลออกนอกกระบอกสิ

นี่แหละครับก็เป็นงานแข่งขันเพื่อสร้างเสียงหัวเราะ
ส่วนนี้ก็กล้วยน้ำว้าไปหาทานกันได้ เขาเป็นงานแบบกิจกรรมงานประเพณีใช่ไหม
ก็ไปกันได้นะครับผมเชิญชวนแล้วกัน
ไปพิศนุโลกเมืองสารพันธ์พฤกษาครั้งที่สิบสามงานจัด
ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ พฤษภาคมเต็มอิ่มกันไปเลย

โอ้โหสุดยอดเลยนะชอบมากนะเวลาพวกงานมหากรรมสินค้าเกษตรแบบนี้เอามาขายเนาะ

แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยและที่สำคัญมีคุณภาพด้วย
แล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวเกษตรกรหรือว่าคืนรายได้สู่ชุมชนได้ด้วย

น่ารักน่าสนุกมากเลยสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ
โอกาสก็ไปเที่ยวกันได้งานยังจัดต่อเนื่องถึงวันที่สิบสี่นะจ๊ะ
ยาวกันไปอยู่พิศนุโลกดูความสวยงามของที่
พิศนุโลกเมืองสองแควร์ถ้าไปแล้วเนี่ยนะแนะนำให้ไปกราบไหว้นี้ด้วย
พระพุทธชินราชไปวัดใหญ่ สาธุ
ความเป็นสิริมงคลเที่ยวอย่างมีความสุขเลยนะคะ